คนเนี่ยโดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงช่วงนี้แชร์กันบ่อยเหลือเกิน
ว่าแทบจะไม่ใช่โพรงจมูกแล้วแทบจะเป็นอุโมงแล้ว
รวมไปถึงครั้งนี้ของจ๊ะนงพนีบอกเลยว่าสุดจะทนจริงเพราะว่ามาพร้อมกับเลือดค่ะ
นี่ค่ะลูกทุ่งสาวได้โพสต์ข้อความผ่านโซเชียลส่วนตัวไว้แบบนี้
บอกว่าล่าสุดรูจมูกรูจมูกเลือดแล้วหนึ่ง
วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายรายการค่ะไม่ใช่ว่าร่างกายเหนื่อยนะ
คือจมูกไม่ไหวจริงค่ะขอพักรูจมูกหนึ่งอาทิตย์
คือต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมตามสถานที่สถานีช่องดังต่างเนี่ย
ก่อนจะเข้ารายการก่อนจะเข้าไปออฟฟิศเขาได้เนี่ย
เพื่อความปลอดภัยซึ่งอย่างนี้โอ้โหจ๊ะบอกว่าขอพักสักหนึ่งอาทิตย์แล้วกัน
แฟนคลับก็เข้าไปสอบถามแสดงความเป็นห่วงกันยกใหญ่เลยนะฮะ
บอกกับบันเทิงไทยรัฐค่ะบอกว่าช่วงนี้อย่างที่รู้ไป
ทุกสถานที่ค่ะขานรับนโยบายของรัฐ
บางครั้งเนี่ยวันหนึ่งไปสองสามที่สองสามงานนะคะ
ก็ต้องตรวจกันไปทุกที่ค่ะจนทำให้ตอนนี้เยื่อจมูกเนี่ย
มันอักเสบนะอาจจะเป็นเยื่อบุโพรงจมูกอักเสบนะ
ประกอบกับตัวเธอเนี่ยมันมีโรคไซนัสเป็นประจำตัวอยู่แล้ว
มูกนั้นเธอบอกว่าจมูกแท้นะไม่ต้องมาสงสัยว่า
จมูกปลอมหรือเปล่าแยงแล้วเลยมีเลือดเนี่ยไม่ใช่
จ๊ะเขายืนยันว่าของเขาของแท้แม่ให้มา

รวมไปถึงพักงานอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ
พร้อมขอบคุณแฟนเพลงทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ

เซฟรูจมูกแม่อะไรอย่างงี้นะคะ

เพราะว่าเป็นมาตรการของทางรายการนะคะ
คือส่วนตัวเราเป็นไซนัสอยู่แล้วนะคะ
คือจมูกเราก็ไม่ค่อยได้แข็งแรงอยู่แล้วนะคะ
แต่ไม่ได้ทำจมูกนะคะ แต่ไม่ได้ทำจมูกนะคะ

ไม่ใช่นะคะ ไม่ได้ทำจมูกนะคะ
เยื่อจมูกเราอ่อนแอด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็เลยขอพักนะคะ

แต่ถ้าเป็นครั้งแรกของคุณเนี่ยอาจจะน่ากลัวหน่อย

ให้อะไรไปวันหนึ่งอัดสามรายการคุณผู้ชมค่ะ
แล้วสวอปทุกรายการสามรายการวันหนึ่งสามครั้ง
โพรงจมูกยังปกติดีอยู่ก็ว่ากันไป
ว่าต้องพกน้ำแดงไปให้คนสวอปนะคะ
ติดสินบนท่านไว้ก่อนบอกว่าแยงเบาค่ะพี่คะ
ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ทนกันหน่อยเนาะ